ตอนนี้หลายพื้นที่มีการรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนไปออกใช้สิทธิ์
ลงเสียงประชามติอย่างคึกคักนะครับ
พร้อมกับตรวจหน่วยออกเสียงอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันบัญชีรายชื่อหาย
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนราธิวาส
ตรวจความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยประจำหน่วยออกเสียงประชามติ
พลเรือเอกณอารีนิตผู้บัญชาการทหารเรือและคณะ
เดินทางไปยังค่ายจุลาพรอำเภอเมืองนราธิวาส
เพื่อตรวจเยี่ยมกองกำลังพลของกรมทหารราบที่๓
กองพลนาวิกโยธินภาคใต้ค่ายจุลาพร
จากนั้นก็เรียกประชุมหัวหน้ากองกำลังพลทุกหน่วย

คือบาเจาะยี่งออำเภอเมืองนราธิวาสแล้วก็ตากใบ
เน้นย้ำการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
สถานที่ออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
เพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น
นอกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือกำลังพลทุกหน่วย

ให้เดินทางไปลงประชามติกันอย่างพร้อมเพียง

พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพาดลประภประพานนท์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดก็ได้ปล่อยแถวขบวนจักรยานรณรงค์ออกเสียงประชามติ เจ็ด สิงหาคมไปตามสถานที่สำคัญ และเส้นทางรอบเมืองน่านเพื่อกระตุ้นให้ประชาชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติให้มากที่สุด

นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ราชการจังหวัดพร้อมด้วยส่วนราชการผู้นำชุมชน แล้วก็ประชาชนกว่า สี่พัน คน
ร่วมเดินรณรงค์บริเวณสนามทุ่งคำน้ำแซ่บเทศบาลเมืองวารินชำราบ
เพื่อกระตุ้นชักชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์

โดยให้สายตรวจตรวจเข้มและรายงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สายตรวจรถยนต์สายตรวจรถจักรยานยนต์
เมื่อตรวจแล้วก็ต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบผ่านทางไลน์ทันทีครับ